ช่วงของสงกรานของทุกปีก็มักจะมีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาบ่อยครั้งนะครับ
มาเริ่มดูที่จังหวัดพิจิตรกันก่อนครับ
กระบะนั้นมีการชนประสานงากันนะครับ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนบาดเจ็บสองคนครับ
ส่วนจังหวัดตรังรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบะกลางแยก
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและเป็นรายแรกของจังหวัดครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกบ้านโพถนนตรังน้ำผุด
ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรังครับ
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะจอดอยู่กลางถนน
ทราบชื่อคนขับคือนายประสานกลมกล่อมอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
แล้วพบรถจักรยานยนต์สภาพพังยับเยินล้มอยู่ข้างรถกระบะ
แล้วข้างกันไปพบศพของนายจรูนกลิ่นเพชรอายุหกสิบปี
ถือว่านี่คือผู้เสียชีวิตรายแรกในช่วงเจ็ดวันอันตรายในพื้นที่ของจังหวัดตรังครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะที่บริเวณโค้งบ้านหนองกระสังที่ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทย
เป็นเหตุให้นายมณัฐสังทองหลางอายุสี่สิบปี
คนขับรถเก๋งเสียชีวิตขาดที่
ส่วนนายสัญชัยสมวงอายุ๓๗
ปีคนขับรถกระบะที่มากับภรรยาและลูกสี่คนบาดเจ็บเล็กน้อย

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะแคปสีเขียวชนประสานงากับรถกระบะสีดำ

คือนายวิชัยสุวรรณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลทุ่งทองจังหวัดกำแพงเพชร
นายสายสุวรรณอายุ หกสิบสี่ ปี นายหนูสุวรรณอายุ หกสิบเก้า ปี ส่วนอีกสองคนเป็นหญิงยังไม่ทราบชื่อ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนในรถกระบาดสีดำคือนางสุดารัฐอยู่ยงคนขับรถ
มากับลูกชายชื่อนายชนละทีอยู่ยงตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลพิจิตรครับ